ท่องเที่ยวจีนเขาไปเที่ยวเยอะแต่ครั้งนี้ก็
ไปสร้างวิรกรรมอีกแล้วนะไปเอา

นี่เขาก็เลยถ่ายภาพไว้ซะเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนน้ำลดครับน้ำทะเลลดอยู่ที่บริเวณชายหาด
เอาหอยเม่นมาทุบทำลายเล่นนะครับ
จิตอาสาเขาไปเจอเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็เข้าไปห้ามแต่
ก็ไม่ฟังครับ นะฮะจิตอาสาก็เลย ไปประสานไปยังอุทยาน
กว่าเจ้าหน้าที่จะมาถึงเนี่ยนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้กลับ
ไปแล้วนะครับนายกาญจนพันธ์คำแหงหัวหน้าอุทยานแห่ง
ชาติตรูเตาสตูนเนี่ยบอกว่าได้แจ้งความดำเนินคดีเอา
ผิดนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มนี้แล้วครับที่นำหอยเม่นขึ้น
ทุบทำลาย นะถึงแม้หอยเม่นไม่ได้เป็นสัตว์คุ้มครอง
แต่ว่าหากจับในพื้นที่อุทยานก็สามารถดำเนินคดีได้
สำหรับพื้นที่เกาะหลีเป๊ะในช่วงน้ำลดนั้นก็ลดไปสูง
สุดใน สามถึงสี่ วันที่ชายหาดซันไลซ์นั้นนะฮะมักจะมีนักท่องเที่ยว
ลงไปเหยียบย่ำปากการังเพื่อไปดูปากการังที่โผล่
ขึ้นมายามน้ำลด ก็มีการติดป้ายเตือนแล้วเอาธงสีแดง
ตั้งเอาไว้แล้วก็ดีไม่ให้ลงไปไม่ให้ไปเหยียบย่ำแต่
ปรากฏว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวฝ่าฝืนเป็นประจำนะฮะ
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี่นะครับก็ต้องถูก